สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
วันนี้ยังคงเป็นอีกหนึ่งวันที่ต้องระมัดระวังพายุฤดูร้อน
ก่อนที่วันพรุ่งนี้เตรียมรับมือผลกระทบจากพายุไซโครน
ฝนที่ตกลงมาช่วงนี้เป็นอิทธิพลของพายุฤดูร้อนที่เกิดจากลมหนาวจากประเทศจีน
ปะทะกับความชื้นและความร้อนในประเทศไทย
ทำให้ฝนโดยเฉลี่ยวันนี้ยังคงสูงอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออก
นอกจากนี้ยังคงมีพื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนักฟ้าร้องฟ้าผ่าลมแรงและลูกเห็บตกค่ะ
แม้ว่าจะมีฝนตกลงมาลดอุณหภูมิได้ สองถึงห้า องศาเซลเซียส
ทำให้วันนี้อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส
จุดที่ไม่มีฝนอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวแต่ไม่ร้อนจัดค่ะ
พื้นที่กรุงเทพมหานครฝนลดลงชัดเจน
เหลือเพียงร้อยละสิบของพื้นที่ตกช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ
อีกสองสัปดาห์เท่านั้นจะสิ้นสุดฤดูร้อนค่ะ
ช่วงนี้อากาศค่อนข้างเปลี่ยนแปลงดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ Another two weeks will be the end of summer, so the weather will be unstable in this time. Have a nice day. สวัสดีค่ะ